ความเสี่ยงดวงความโชคดีมันเป็นเรื่องไม่เข้าใครออกใคร
แต่ถ้าเกิดคุณจะซื้ออะไรกินทั้งทีเนี่ยนะคะ
กินให้มันอร่อยไปเลยกินให้มันคุ้มไปเลยได้คุณมีตังค์ห้าสิบเก้าบาทไหม

คุณก็ห้าสิบเก้าบาทเองแต่ว่าคุณได้กินก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่นะจะบอกให้
เออคุ้มเกินคุ้มที่ไหนไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือบุฟเฟ่ที่ร้านนี้นะ
เส้นเหนียวหมูนุ่มน้ำซุปกลมมากที่สุดเลยคุณ
แต่บอกไว้ก่อนนะจ๊ะว่าอิ่มแล้วอย่าฝืน
อ้าวเพราะมันเป็นบุฟเฟ่ไงคะคุณค่ะ
ถ้ากินเหลือกินทิ้งกินคว่างโดนปรับสิจ๊ะ

ไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันจะออกซะก่อนสิคะ

อาจจะไม่เป็นเละตุ้มเป๊ะก็ได้
แต่จะบอกว่าคุณคะร้านนี้นะโอ้โหคนนิยมแห่แหนกันไปมากมายทีเดียวค่ะ
นั่นคือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือหมูชามจิ๋วบุฟเฟ่๕๙บาท
บอกพี่กัดกันก่อนเลยจะได้รีบไปค่ะ
อยู่ที่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ร้านนี้เด็ดดวงมากเลยเพราะว่าอร่อยทุกอย่าง
ทั้งเส้นก็เหนียวนุ่มหมูก็นุ่มน้ำซุปกลมกล่อมนะคะ
เจ้าของร้านคือคุณคณิตถาโสบันเทาบอกว่าสูตรเด็ดของที่นี่นะคะ
มีด้วยกันสามอย่างหลักคือน้ำซุปจะกลมกล่อม
แล้วก็มีกลิ่นหอมของเครื่องยาจีนครับส่วนหมูนี่นะคะ
ก็จะเป็นเนื้อหมูที่หมักสูตรพิเศษเวลากินเข้าไปกัดเข้าไปเนี่ย
หมูมันจะเด้งละลายในปากกัดไปแล้วก็อร่อย
เนื้อหมูหรือว่าสปริงครับเด้งอยู่ในปากขนาดนั้น
หมูเด้งหมูเด้งเออนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเส้นเหนียวนุ่ม
ใช้เส้นอย่างดีในการทำแล้วก็มีหลากหลายด้วย
มีเส้นมีเส้นเล็กเส้นใหญ่อ้าวสารพัดเส้นเลือกสรรตามความชอบใจ
การันตีความอร่อยค่ะเพราะว่าลูกค้าที่เคยมาทานนี่นะ
กินแบบบุฟเฟ่ใช่ไหมหยิบอะไรตามใจฉัน
หลายคนนะกินเป็นสิบสิบชามอะ
บางคนห้าสิบชามก็มีมาแล้วบางคนมาเป็นคณะเป็นพักเป็นพวกมากันสิ
คนกินไปเกือบร้อยชามก็มีแต่ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่า
ไม่ใช่ว่าเห็นว่าเป็นบุฟเฟ่แล้วกินเอาไม่ได้ประเมินตัวเอง
เพราะเขามีคำเตือนว่าใครที่อิ่มแล้วอย่าฝืนเด็ดขาด
ไหนคำเตือนขอดูหน่อยได้ไหม นี่ ได้ นี่ อิ่มแล้วอย่าฝืน ปรับ อิ่มแล้ว อย่าฝืนเหลือปรับอ๋อ
อิ่มแล้วอย่าฝืนให้นอนก่อนแล้วค่อยตื่นมากินต่อ
โอ้โหหลับคาชามเลยเหรอคะคุณ ดิฉันว่าคุณจะหลับยาวเพราะว่ากินซะอิ่มแปร่เลยนะ
ครับ แต่ถ้าเกิด ใช่ถ้าเกิดว่าแบบไปทานแล้วแบบบุฟเฟ่ไม่ไหวนะ
กินเล็กน้อยก็มีเหมือนกันชามเล็กเนี่ยสิบห้าบาทก็มีค่ะ
แต่ถ้าเป็นชามขนาดกลางก็สามสิบบาทหรืออย่างคุณชนะเป็นคนพิเศษเนี่ย
อยากทานแบบพิเศษพิเศษก็สี่สิบบาทค่ะคุณชนะ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองทานน้อย
ไม่คุ้มกับการทานบุฟเฟ่เยอะก็สั่งเป็นชามได้ ใช่เป็นขนาดที่เลือกกันไป
ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดพิเศษนะคะ ราคาบุฟเฟ่เพียงแค่ ห้าสิบเก้า บาทเท่า แต่ย้ำราคาบุฟเฟ่หน่อย
จัดไปจัดไปนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือหมูชามจิ๋วบุฟเฟ่ห้าสิบเก้าบาท
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีจ้า แม่สุดยอดจริงเลยนะ
ร้านนี้เขาดังแล้วนะผมเห็นแบบว่าในโซเชียลเขาแชร์กันเยอะ
ไปกดไลค์กดแชร์กันโอ้แล้วคนไปกินกันเยอะ ใช่เพราะว่ามันเป็นบุฟเฟ่ด้วย
แล้วคือบุฟเฟ่ไม่ธรรมดานะคือว่าเขาใส่ใจเรื่องของรสชาติแล้วก็วัตถุดิบด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะใครที่มีไอเดียในการทำมาค้าขายแบบนี้นะ
เดี๋ยวนี้ยุคโซเชียลยุคไทยแลนด์สี่จุดศูนย์เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย
ก็ทำให้แบบว่าเป็นการตลาดอย่างหนึ่ง
บอกต่อกันปากต่อปากไม่พอก็แชร์กันไปในโลกโซ
สำคัญทำอาหารก็ต้องอร่อยจริงด้วยเหมือนกัน